ดูความคืบหน้าคดีที่ในเต้ยกับในตุ้ยนะฮะ ได้ไปหลอกลวงคุณครูที่เกษียณอายุแล้ว
หลอกเงินไปหลอกเอาทรัพย์สินโดยคนที่ไปออกหน้าออกตาหลอกเป็นหลักเนี่ย
ก็ถูกจับไปก่อนหน้านี้นะครับคือนายเต้ยนายชุติศรจันกลัด
ตำรวจสนหลักสองควบคุมตัวได้เพราะว่ามีคุณครูคนหนึ่งที่อยู่ในพื้นที่ไปแจ้งความเอาไว้
นะครับหลังจากนั้นนายเต้ยก็ให้ข้อมูลกับตำรวจบอกว่า
มีเพื่อนที่ร่วมทำด้วยกันอีกคนนึงชื่อว่าในตุ้ย
นายธรรมนูลพลอยเลื่อมแสงนะครับเป็นคนเสิร์ชหาข้อมูลรายชื่อของครู
ก็จะเน้นคุณครูที่อายุเยอะคุณครูที่เกษียณอายุราชการ
หาเงินไปเที่ยวเตรกันไปหลอกครูเกษียณเอาเงินไปเที่ยวอะ ใช่
นี่ในเต้ยคือคนนี้นะฮะใส่เสื้อแจ็คเก็ตเนี่ยสีครีมเนี่ย
อีกคนนึงคือในตุ้ยนะในเต้ยก็แม่ดูโซมไปเยอะเลยนะ
หล่อเหลาเอาการเหมือนตอนที่ไปหลอกคุณครู
อยู่ในห้องคุมตัวของผู้ต้องหาของสอนอหลักสองมาหลายคืนนะฮะ
วันนี้ตำรวจคุมตัวทั้งสองคนนะครับออกจากห้องควบคุมตัวผู้ต้องขัง
แล้วก็พิมพ์ลายนิ้วมือแล้วก็นำตัวไปฝากขังที่สารอาญาธนบุรีนะครับ
นายชุติศรหรือนายเต้ย
คนที่บอกว่าเป็นแพทย์แล้วก็ไปหลอกคุณครูที่บ้านเนี่ย
ถูกแจ้งข้อหาช่อโกงโดยแสดงตนเป็นบุคคลอื่น
ส่วนนายธรรมนูลเพื่อนที่หาข้อมูลให้
ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันช่อโกงโดยแสดงตนเป็นบุคคลอื่น
พนักงานสอบสวนก็คัดค้านการประกันตัว
ตอนที่นำไปฝากขังที่สารอาญาธนบุรี
เนื่องจากคดีนี้ผู้เสียหายเยอะ
เกรงว่าถ้าได้รับการประกันตัวออกมาจะหลบหนีนะครับ
แล้ววันนี้ก่อนที่จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลเนี่ย
ปรากฏว่ามีคุณครูท่านหนึ่งเป็นคุณครูผู้หญิงเกษียณแล้ว

คุณครูท่านนี้ก็มาที่สนหลัก๒
มาขอดูตัวผู้ต้องหามาดูหน้าผู้ต้องหา
เพราะว่าคุณครูท่านนี้ถูกหลอกเงินไป หนึ่งพันเก้าร้อย บาท
ซึ่งคุณครูบอกว่าต้องการพระคืนมาก เพราะว่ารักเสียดายมาก
ได้มาจากสำนักงานเขตการศึกษาพื้นที่ให้มาตอนเกษียณ
นายชุติศรหรือนายเต้ยนี่ฮะเจอคุณครูก็ยกมือไหว้ขอโทษ
บอกว่าพระบูชายังเก็บไว้ที่บ้านคุณครูก็ถามว่าจริงนะ
เขาก็ยืนยันว่าใช่ยังอยู่ที่บ้านเดี๋ยวจะเอามาคืนให้ภายหลัง

คุณครูบอกว่าเดี๋ยวจะไปแจ้งความเพิ่มเติมที่สอนอเพชรเกษม
เพราะว่าบ้านคุณครูอยู่ที่พื้นที่ของสอนอเพชรเกษม
ในเต้ยเนี่ยคดีหลักคือครูนรงค์

วันนี้มีผู้เสียหายเดินทางมาแจ้งความเอาผิดเพิ่มเยอะครับ
รวมแล้วตอนนี้มีผู้เสียหายตกเป็นเหยื่อของในเต้ยกับในตุ้ยทั้งหมด สิบเก้า รายนะฮะ
ตำรวจก็รับแจ้งความไว้หมดแล้วนะครับ
พันธุ์ตำรวจโทเปรมจันทโชธสารวัตรสอบสวนสนหลักสองบอกว่า
เบื้องต้นได้แจ้งข้อหาทั้งสองคนก็คือช่อกงและร่วมกันช่อกง
โดยการแสดงตนเป็นบุคคลอื่นต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินห้าปี
ปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
พนักงานสอบสวนก็จะเร่งรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็สรุปสำนวนส่งฟ้อง
ภายในสี่สิบแปดวันตามที่กฎหมายกำหนด
ญาติก็ได้ยื่นคำร้องขอประกันตัวนะวันนี้แต่สารไม่อนุญาต
เนื่องจากสารพิจารณาแล้วเห็นว่าทั้งสองคนทำความผิดหลายครั้ง
ส่วนกรณีที่พ่อของนายชุติศรหรือนายเต้ย
ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าเดี๋ยวจะยอมชดใช้ค่าเสียหายให้กับ
ผู้ที่ถูกหลอกทุกรายนั้นก็ถือว่าเป็นหน้าที่ของพ่อของนายเต้ย
ที่จะไปติดต่อผู้เสียหายเองส่วนตำรวจนั้นดำเนินคดีอาญา
ซึ่งคดีช่อโกงยอมความไม่ได้
ชดใช้ค่าเสียหายแน่นอนว่าทางผู้เสียหายเขาก็ต้องฟ้องทางแพ่ง
ในการเรียกความเสียหายทั้งหลายคืนแต่ถ้าพ่อในเต้ยจะไปเจรจาคืนให้ก็

ใช่ค่ะทางตำรวจก็เลยบอกว่าใครที่ถูกสองคนนี้หลอกเหมือนกัน
ก็ให้ไปหาตำรวจได้ก็ไปแจ้งข้อมูลได้เพิ่มเติมนะคะ